ทีนี้คุณผู้ชมค่ะทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ

ตำรวจสนลำผักชีเนี่ยไปจับผู้ชายสองคนนะคะ
เป็นผู้ต้องหาเขาทำอะไรผิดคะ
กัญชาปลูกอิสระเสรีได้หรือยัง

ไม่ได้ยังไม่ได้ยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
บุกไปที่นี่เลยค่ะห้องอะไรล่ะ

ตองสองเลยเหรอคุณจะบอกว่าเขาปลูกกัญชาในคอนโดเหรอ เหรอ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วปลูกแบบไหนออร์แกนิกซะด้
นี่ทำเป็นล่ำเป็นสรรแบบนี้เลยนับสิคะกี่กระถาง

ถูกต้อง สิบหก กระถางด้วยกัน สิบหก กระถางด้วยกัน

นายอัครรัฐภูสมศรีอายุยี่สิบสี่ปี
กับนายกีรติใจประเสริฐอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
คอนโดมิเนียมย่านงามวงวานกรุงเทพค่ะคุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจเอกศักยะแสงวัน

นำทีมไปบุกจับแบบนี้แล้วถามว่าเขารู้ได้ยังไง
ปลูกต้องบนคอนโดแล้วรู้ได้ยังไง
เขามีสายของเขามีสายของเขา
ทีนี้ตำรวจทำไงก่อนที่จะมาบุกจับตรงนี้

ตำรวจทำการล่อซื้อต้นกัญชาสองต้น
จากผู้ต้องหาสองคนสองต้น

นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ขยายผลต่อ
พามาสิไหนพาไปดูที่ห้องซิ
เนี่ยพามาที่คอนโดตรงนี้ค่ะ

แล้วด้านหลังนี่คือก็ทำแบบเป็นล่ำเป็นสรรนะ
มีการติดตั้งเครื่องทำความชื้น

ก็กลัวไงว่ากลิ่นมันจะฟุ้งกระจาย

ติดตั้งเครื่องดูดกลิ่นกัญชา
แล้วไปพบว่ามีการทำน้ำปุ๋ยหมัก

นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ต้องหาทั้งสองคนสารภาพไหม

ก็เลยหันมาปลูกกัญชาโดยใช้เมล็ดพันธุ์จาก

นำเข้ามา import ด้วยนำเข้ามาด้วยค่ะ

ก่อนที่จะลงประกาศ

นี่ไง โจ่งครึ่มสักขนาดนี้นะคะ เห็นอยู่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นครั้งแรก

ตรงจุดนี้คอนโดตรงนี้ชั้นสิบสองยังไม่หมดค่ะ
ตำรวจขยายผลต่อไปห้องพักอีกห้องหนึ่ง
อีกแห่งหนึ่งของผู้ต้องหาไปพบอะไรคะ

ทั้งปลูกทั้งอัดแท่งเองแบบนี้
ก็เลยรวบรวมไว้เป็นหลักฐานหลังจากนี้

ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

แม้ว่าจะเคยเป็นนโยบายของพักพักหนึ่ง
แต่กัญชาเสรียังไม่มีอยู่จริง